เต็มอิ่มกับความพร้อมของนักเตะแล้วนะครับสีสันในขอบสนาม
ก่อนที่เกมจะเริ่มขึ้นในโลกโซเชียลมีเดียนะครับก็มีการแชร์ภาพกันมากมาย
เฉพาะประตูสุดสวยของลีซอร์เทียเทพวิโนไทยกับการยิงญี่ปุ่น
เป็นประตูล่าสุดของทีมไทยที่ทำได้ด้วยครับ การเจอกับญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ใช่งานง่ายนะครับ
เพราะว่าเราต้องเล่นในรอบคันเลือกซึ่งก็ไม่ค่อยจับสลากเจอกันบ่อย
นี่เป็นเกมในรอบคันเลือกที่เราเจอเขานะครับเมื่อปี สองพันแปด
เพื่อคัดเลือกไปบอลโลก สองพันสิบ ที่แอฟริกาใต้ ไทยแพ้ไป หนึ่งต่อสี่
แต่ว่าลูกนี้คือลูกตีเสมอครับจุดความหวังของทีมไทยโอกาสมีไม่เยอะครับ
แต่ว่า สุธีจ่ายให้กับรีซอร์แล้วพลิกยิงทันทีนะครับ เป็นลูกยิง ใบไม้ร่วงที่สุดยอดมาก
แล้วรีซอร์ก็บอกว่าไทยเป็นรองแต่ลงสนามแล้วเจ้าตัวก็รู้สึกว่าไม่ได้ซ้อมท่าดีใจไป
เพราะคิดว่าจะไม่มีโอกาสได้ยิงญี่ปุ่นด้วยซ้ำก็เลยคิดว่าถ้าเกิดมีโอกาสยิงไกลจะลองทันที
แล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสซึ่งสุธีจ่ายปุ๊บเขาไม่ลังเลนะครับพลิกตัวแล้วก็ยิงตามภาพที่เห็น
ก็ทำให้เกิดประตูนี้ขึ้นมาแล้วก็ดีใจมากจนทำอะไรไม่ถูกเลยครับ
ก็หวังว่าไทยนะครับเจอญี่ปุ่นวันนี้จะมีลูกยิงสวยๆแบบนี้นะครับธีรเทพเป็นคนยิงใช่ไหม ใช่
นะครับเพราะว่าโอกาสมันอาจจะมีไม่เยอะแต่ถ้าเกิดวันนี้เล่นด้วยความกล้า
เล่นด้วยความบ้าบินมันก็ไม่แน่เหมือนกันเล่นในบ้านนะครับเสียงเชียร์มี
ส่วนอีกหนึ่งสีสันคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นเลยครับ
คนนี้คือนายไมตรีจิตินันนะครับเป็นนักรังศรีการแพทย์วัย สี่สิบเอ็ด ปีครับ
เขาเคยตัดผมเป็นรูปใบหน้าของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
และทริสตองโดในเกมที่ไทยพบกับซาอุดีอาราเบียมาแล้ว
ซึ่งล่าสุดครับมาอีกแล้วมาในทรงผมใหม่เพื่อเชียร์ไทยเจอกับญี่ปุ่นนะครับ
คราวนี้เนี่ยให้ร้านศิลปะแกะลายผมในย่านเพชรเกษมนะครับ
ช่วยออกแบบให้เป็นการประจันหน้ากันของสองกุนซือก็คือซิโก้และวาฮิตฮาลีฮอสซิชนะครับ
สองกุญสือของทั้งสองทีมไทยกับญี่ปุ่นนะครับ
นายไมตรีเนี่ยเขาบอกว่าอยากเห็นไทยชนะญี่ปุ่นให้ได้
เพื่อลบฝันร้ายจากในนัดที่แล้วนะครับ
พร้อมกับยืนยันว่าจะไปส่งเสียงเชียร์หน้าสนามอย่างแน่นอน
และจะไม่อุดหนุนตัวผีเด็ดขาดอันนี้น่ายินดีแล้วก็น่าตบมือให้นะครับ
ยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามกันได้ใครเห็นเนี่ยก็จะขอถ่ายรูปกันประจำหมดแล้วนะครับ
เป็นสีสันหนึ่งคนหน้าสนามฟุตบอลนะครับของทีมชาติไทย
อีกหนึ่งประเด็นครับมาซาฮิโรวาดากันบ้างครับกุญซือชาวญี่ปุ่นที่เพิ่งจะรับงานคุมทีมศรีสะเกษ
ก่อนอันนี้ก็คุมทางการท่าเรือนะครับเคยทำชนบุรีมา
วิเคราะห์แผนการเล่นของทีมชาติไทยแบบละเอียดผ่านทางดิคันสปอร์ตนะครับ
หนังสือพิมพ์กีฬาของญี่ปุ่นเริ่มจากพื้นที่ด้านซ้ายนะครับบนซ้ายวาดา
ของทีมไทยขยับมาด้านล่างวาดาก็บอกว่า เมซี่เจนะครับ
เกมไม่ถนัดส่วนด้านซ้ายต้องระวังการขึ้นเกมของธีราทรโดยแนะให้คิซิเกะฮอนดาต้องคอยประกบ
และกองหลังต้องระวังเกิกฤทธวีการด้วย ส่วนด้านขวาไทยจะวางมิดฟิลด์สามสี่คนนะครับ
ชาริวชัปปุยหรือว่ามงคลทศกรัยจะถอยลงมารับบอลเพื่อเปลี่ยนเกมไปทางซ้ายครับ ครับ
ไปเอาใจคอการ์ตูนกันหน่อย คนนี้เลยครับ นี่กัปตันซึบาสะรู้จักกันดี
โดยอาจารย์โยอิจิทาคาฮาชินะครับผู้วาดการ์ตูนกัปตันซึบาสะ
ก็วาดภาพไปที่ระลึกก่อนเกมระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะครับภาพนี้เนี่ยอาจารย์โยอิจินะครับ
ติดแท็กในไอจีถึงชินจิคากาวะนะครับจอมทัพจอมทัพของทีมชาติญี่ปุ่นในรูปบนของซึบาสะ
หมายเลขสิบของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับส่วนหมายเลขสิบของทีมชาติไทยในรูปเนี่ย
ก็คือฟ้าลั่นกองหน้าของไทยในการ์ตูนซึบาสะภาคเยาวชนโลก
ถ้าใครเป็นคอการ์ตูนน่าจะรู้จักดีชื่อฟ้าลั่นชื่อนี่เหมือนนักมวยเลย
ก็คือเขาวาดเสื้อวาดเสื้อใหม่แต่ว่ารูปหน้าที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นรูปหน้าที่คุณชนะบอก
เป็นตัวการ์ตูนที่เคยมีอยู่แล้วเหมือนกับเป็นตัวแทนตัวการ์ตูนดังๆที่ถ้าคนอ่านทีมไทยก็ต้องหมดนึกถึงฟาลั่นนะครับ
เช่นเดียวกันทางขวาของญี่ปุ่นก็ต้องเป็นซึบาสะ ก็เปรียบเทียบกันว่าวันนี้ตัวตัวจับสำคัญนั่นคือหมายเลขสิบของทั้งสองทีม
ก็สำหรับฝั่งของตัวการ์ตูนของไทยเนี่ยก็ติดแฮชแท็กเหมือนกันนะครับ
แท็กถึงธิรสินแดงดาศูนย์หน้าทีมชาติไทยที่จะสวมเสื้อ
หมายเลขสิบลงด่วนกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ